ไปไหนไปด้วยเขาช่วยสองบาท

โทนที่จะพาไปดูเนี่ยเป็นแมว

คุณผู้ชมพาไปที่วัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะ
ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวพากันเดินทางไปขอโชคขอลาบ

ใช่แล้วครับน้องใบตองเขาว่ากันว่าเนี่ยเป็นแมวของเจ้าแม่ตะเคียน

คือประวัติความเป็นมาคงไม่ต้องเล่าแล้วล่ะ

แต่ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าโทนเนี่ยนะมันชอบ
มันชอบเดินไปนอนใต้ท้องรถอะ
รถคันนั้นรถคันนี้เอาจริงนะมันไปเรื่อย

มันไปทุกคัน ใช่ไหมมันไปตรงนั้นไปเพราะมันเป็นที่ร่มไง

แต่เขามีความเชื่อว่าเจ้าโทนไปที่รถคันไหนแล้วก็ จะให้โชคให้ลาบ

ซูมไปเถอะไอ้ที่ว่าเด็ดเห็นน้ำ

ใช่ ก็ว่ากันไปเนอะเอายังไงซะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของความเชื่อ
แล้วเขาบอกอีกนะว่ายังมีเสียงร่ำลืออีกนะว่า

หากมันไปที่บริเวณแผงขายลอตเตอรี่

แผงขายลอตเตอรี่นั้นนะโอ้โหขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเชียว
เป็นที่รักเป็นที่รักของคนแถวนั้น

พ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วก็ สาธุชนแล้วกันที่เขามีความเชื่อเนี่ย
เขาเดินทางมากราบไหว้ต้นตะเคียนที่บริเวณตรงนี้เขาก็รักมัน
ชื่นชอบมันในความน่ารักของเจ้าโทน

เพราะว่ามันเนี่ยนะเป็นแมวที่เชื่องแล้วมันไม่กลัวคน
แต่ก็เคยมีข่าวเหมือนกันว่ามันหายไป
มันเป็นช่วง หายไปเป็นช่วงเดี๋ยวโทนก็กลับมา
เออก็แล้วแต่โทนแต่โทนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่แถวนี้แหละ
ใช่พอหายไปนี่แปะประกาศตามหาโทนเลยนะ
จริงชาวบ้านตกออกตกใจไอ้โทนหายไอ้โทนหาย
เดี๋ยวมันก็กลับมาแต่ว่ามันเป็นความน่ารักแหละ
คนที่ไปเขาก็ชื่นชอบในความน่ารักของมันนะคะ